ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ
กับผมนายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิพรรคเพื่อไทย
กับผมได้แปรยติ
ขอปรับ ลดงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุขลง

กระทรวงสาธารณสุขได้รับงบประมาณพิเศษจำนวนมาก
ในปีที่ผ่านมา มีพระราชกำหนด เงินกู้หนึ่งล้านล้านบาท
กระทรวงสาธารณสุขได้รับ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทจากเงินกู้ก้อนนี้
ซึ่งก็ยังใช้ไม่หมดใช้ไม่ทัน
ในปีนี้ เรายังได้รับงบประมาณจากพรกกู้เงินอีกห้าแสนล้านบาท
ซึ่งในส่วนห้าแสนล้านบาทนี้
ก็เป็นงบประมาณที่ลงมากระทรวงสาธารณสุขอีก สามหมื่น ล้านบาท
จึงเห็นว่าในการปรับลดงบประมาณนั้นเป็นเพียงบางส่วน
แต่จะเกิดผลดีเพราะว่าการที่จะ กับผมจะได้ปลายต่อไปนี้
ก็เพื่อที่จะให้มีการปรับปรุง การบริหารงานของกระทรวงสาธารณสุข
จะทำให้เกิดประโยชน์กับประชาชนและประหยัดงบประมาณ
อาทิเช่น เราทราบกันดีว่า ระบบสาธารณสุขของประเทศไทยนั้น
เรียกว่าเป็นนโยบายเป็นระบบที่เข้มแข็ง
ยอมรับคนไทยภาคภูมิใจมาเป็นระยะเวลานาน
ต่างประเทศชื่นชมว่าประเทศไทยมีระบบสาธารณสุขที่เข้มแข็ง
มีตั้งแต่ระดับหมู่บ้านอสม ซึ่งมีอยู่ล้านกว่าคนครับ
มีรอพอสตกระจายไปทุกตำบล
ตำบลก็อาจจะมีหลายแห่ง
มีโรงพยาบาล ชุมชนกระจายไปทุกอำเภอ
โรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลศูนย์
ระบบต่างๆของเราดีมาก
แต่ ท่านประธานที่เคารพ มาเจอปัญหาเชื้อโควิดคราวนี้
จะเห็นได้ว่า ปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่จะต้องแก้ไข
เพื่อที่จะที่ผมได้ขอปรับลดงบประมาณเพื่อที่จะให้แก้ไข
เช่นเรื่องวัคซีนโรคโควิดไม่พอ
วัคซีนขณะนี้พี่น้องประชาชนโหยหา เรียกร้องอยากฉีดวัคซีน

ในเรื่องของการระบาดในเรื่องของคนตาย
ก็ถือว่ารุนแรงอย่างมาก
คนต้องการฉีดวัคซีนไปตามอำเภอต่าง
บางอำเภอได้วัคซีนไปแค่ สัปดาห์ละร้อยสองร้อยเข็ม
คนมาถึงโรงพยาบาลรอฉีดหมอต้องบอกว่า วัคซีนไม่มา
บางแห่งก็ต้องหยุดฉีดวัคซีนไปแล้วหลายหลายวันหรือหลายสัปดาห์นะครับ
แม้แต่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นศูนย์ฉีดวัคซีน
ก็ฉีดบ้างหยุดบ้างเพราะวัคซีนไม่พอ
นอกจากวัคซีนไม่พอแล้วครับก็คุณภาพของวัคซีน
ซึ่งเราทราบกันดีครับว่าบางตัวคุณภาพอาจจะด้อยกว่าตัวอื่น
ซึ่งเราประเทศไทยของเราก็ยังใช้เป็นวัคซีนหลักของประเทศอยู่
ในเรื่องของประเภทของวัคซีนครับที่เขาบอกว่า แทงม้าตัวเดียว
นั่นแหละครับคือปัญหาและเราอาจจะประมาณประเมินสถานการณ์ผิด
ในช่วงแรก ตั้งแต่ปีที่แล้วเขาหาวัคซีนกัน
ทำสัญญาซื้อวัคซีนกันในหลาย ๆ ประเทศ แต่ประเทศไทยเพิ่งมาทำสัญญากันในปีนี้
ซึ่งไม่ทันซึ่งช้าสิ่งเหล่านี้จะต้องเป็นเรื่องที่รัฐบาลจะต้องนำไปขบคิดและแก้ปัญหา
อย่าโทษกันไปโทษกันมากระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าสบคสบคก็บอกว่ากระทรวงสาธารณสุข
สิ่งเหล่านี้ต้องปรับปรุงและแก้ไขเพื่อที่จะให้การใช้จ่ายงบประมาณเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
ในเรื่องของหาที่ตรวจเชื้อก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่น่าจะผิดไม่น่าจะผิดพลาดขนาดนี้
ทำไมจึงมีแบบนี้ขึ้นมาได้ เป็นเรื่องที่ต้องแก้ไขครับ
การติดเชื้อ ครับ ติดเชื้อแล้วโรงพยาบาลต่าง
ก็บอกว่าเตียงเต็มรับไม่ได้ทำไมจึงเป็นอย่างนี้ครับ
ปล่อยให้มีคนตายติดบ้านติดเตียงอยู่
ไม่น้อยกว่าวันละสิบยี่สิบคนปัจจุบันก็ยังมีอยู่
ตายข้างถนนก็มี รัฐบาลแทนที่จะไปแก้ไขเรื่อง
ที่จะไม่ให้มีคนตายติดบ้านคาบ้านไม่ให้มีคนตายข้างถนน
กลับไปห้ามออกข่าวลักษณะเช่นนี้ซึ่ง ฟังดูแล้ว
ผมคิดว่านี่คือความผิดพลาดที่รัฐบาลแก้ปัญหาไม่ตรงจุด
แทนที่จะไปแก้เรื่องไม่ให้คนตายกลับไปแก้เรื่องไม่ให้ออกข่าว
แบบนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับ สำหรับอุปกรณ์การแพทย์ต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นออกซิเจนไม่ว่าจะเป็นเครื่องเอ่อ
ให้ออกซิเจนหรืออุปกรณ์ต่างๆขาดแคลนขอบริจาคกันนะครับ
ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าประเทศไทยที่ ถือว่างบประมาณด้านสาธารณสุขเราก็ไม่น้อย
แต่พอถึงเวลาแล้วครับอุปกรณ์ต่างขาดแคลนอย่างมากครับ
แม้แต่เสื้อชุดสวมใส่ พี พี อี ต่างๆก็ยังต้องขอบริจาคกัน
โรงพยาบาลสนามที่มีขึ้นในขณะนี้ท่านประธานที่เคารพครับ
กระทรวงสาธารณสุขเองต้องรับผิดชอบแต่ว่าปรากฏว่าไปอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลหรือท้องถิ่น
ต้องมารับผิดชอบเป็นหลัก ในเรื่องของการจัดหาสถานที่จัดหาเตียงจัดหาอุปกรณ์จัดหาอาหาร
เป็นหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งผมคิดว่าเรื่องโรงพยาบาลสนามนี้
กระทรวงสาธารณสุขต้องเข้าไปดูแลให้มากกว่านี้ครับในเรื่องของการบริหารจัดการต่างๆเรื่องต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นการจัดซื้อจัดจ้างต่างต้องชัดเจนต้องทำความเข้าใจกันนะครับ
ไม่ว่าจะสบคไม่ว่าจะเป็นกระทรวง หรือ องค์การเภสัชกรรมก็ดี
ต้องคุยกันให้จบเอาเมื่อประมูลเสร็จมันต้องได้รีบได้ของมาใช้
หลายอย่างแล้วที่ผ่านมา จากข่าวข่าวที่ออกมาก็เป็นข่าวข่าวที่สับสนนะครับ
สบคพูดอย่างหนึ่งกระทรวงพูดอย่างหนึ่ง มอบให้กระทรวงสาธารณสุขนะครับ
เอาคืนมาให้กระทรวงสาธารณสุขผมเชื่อมั่นในบรรดาหมอของผม
ที่กระทรวงสาธารณสุขเขาทำได้นะครับถ้าอำนาจในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย
อย่าไปใช้ความมั่นคงมากเกินไปคืนอำนาจให้กระทรวงสาธารณสุขครับ
ท่านประธานที่เคารพผมคิดว่าในเรื่องดังกล่าวนี้
ถ้าเราแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วจะสามารถเกิดประโยชน์สูงสุด
กับพี่น้องประชาชนและประหยัดงบประมาณขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ขอย้อนกลับ